กลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
กันหน่อยค่ะ ปีนี้เนี่ยสองแห่งนะคะที่ข้าวสารที่เยาวราช
จะมีการจัดระเบียบแต่ว่าอาจจะมีการจัดระเบียบเพิ่มเติมในพื้นที่อื่นๆด้วยค่ะ
สำหรับข้าวสารและเยาวราชเนี่ยผู้ประกอบการต้องผ่านการอบรม
ต้องมีคุณสมบัติหลายอย่างเลยนะคะมีอะไรบ้างลองมาดูกันหน่อยค่ะ
ในวันลบสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้เปิดเผยถึงแนวทางการจัดระเบียบอาหารริมทาง
ได้รับทราบผู้ประกอบการต้องผ่านการอบรมโดยสำนักอนามัย
เป็นเวลาสองวัน นอกจากนี้ผู้ประกอบการต้องผ่านการตรวจสุขภาพ
นำใบรับรองแพทย์เข้าแสดงต่อสำนักอนามัย
ในเดือนมกราคมของทุกปี ส่วนถนนเยาวราช
ผู้ประกอบการต้องแจ้งต่อสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์
ถึงสถานที่ล้างภาชนะจำนวนแรงงานการกำจัดสิ่งปฏิกู
ที่ใช้ภาชนะย่อยสลายได้ก็ต้องแจ้งให้ทราบ
ถึงแนวทางในการกำจัดขยะด้วยนะคะ ผู้ประกอบการจะต้องต้องเลยนะครับผ่านการอบรมและไม่ใช่
จะต้องอยู่ครบทั้งสองวัน เฉพาะเยาวราชนี่ตั้งเกณฑ์ไว้เลยนะครับว่าต้องสองวัน ข้าวสารก็ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากสองวันแล้วต้องสอบ ถ้าสอบไม่ผ่าน ก็คงจะต้องไม่ผ่าน เพราะว่าจะมีระบบบาร์โค้ดที่ต้องตรวจสอบได้เร็วและทัน
ในวันลบย้ำว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางกรุงเทพหานครก็จะมีการประชุมนะคะ
ร่วมกับผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

จะมีการรับฟังความเห็นจากนักท่องเที่ยวด้วย
เนื่องจากว่าแตกต่างกับถนนเยาวราช
ซึ่งจะมีการกวดขันบริเวณทางเท้า

ขณะเดียวกันทางคณะทำงานมีแนวคิด
จะเข้าไปดูแลบริเวณถนนคอนแวน

รวมถึงจัดระเบียบบริเวณแยกสะพานเหลือง
ถนนพระรามสี่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ